ปิดท้ายกันบ้างเป็นคลิปที่น่ารักแล้วก็น่าสงสารด้วยนะคะ
สำหรับเจ้าหนูบ้านตัวหนึ่งที่ไปติดอยู่ในปลั๊กไฟ

แต่ว่าเจ้าหนูก็แบบทำหน้ามูทู่แล้วก็อ้วน

ไหนหนูอะ นี่ไงเธอ คุณ อรชอ๋อ นี่ไง
ไหนอะหน้าเขาโผล่ออกมา
อ๋อโถเอ้ยนึกว่านึกว่าแบบหน้าติดแล้วก็เป็นก้น
คือหนูอยู่ข้างในผนัง หนูอยู่ในผนัง
เป็นไง เป็นแบบ feeling น่า
คือเนี่ยต้องใช้ไขควงขันแล้วก็เนี่ยดึงเต้าออกมาเนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ

นี่ไงติดออกมาด้วยไง หนูเอ้ยหนู
หนูจะออกเลยหนูจะยังไงลูก
เหมือนเป็นเต้าเสียบสายทีวี
แล้วก็รูมันจะค่อนข้างกว้างไม่เหมือนปลั๊กไฟไงฮะ
ค่ะ มันก็จะมีรูค่อนข้างใหญ่เนี่ยแล้วก็หน้าโผล่มาแบบเนี้ย
หนูมองเห็นอะไรหนูถึงพุ่งออกมาทางรูนี้เนี่ย
ออกไหมออกไหมพยายามดันตัวออก

คือมัน น่าสงสาร
ใช่คือหลายคนเห็นแล้วก็สงสารแต่ก็มันก็น่ารัก
บางทีไม่มั่นใจนะเวลาเห็นแบบนี้อาจจะแบบเอ๊ะ
ใครซื้อปลั๊กอะไรน่ารักที่เอาไว้ปิดรูฝุ่นอย่างนี้
ใช่ตอนแรกคุณรัชพรคิดอย่างนั้นแน่นอนเลย
เพราะว่ามันอยู่ข้างปลั๊กไฟเป็นปลั๊กปกติ แล้วมันนิ่งมากเลยคุณ
ก็นึกว่าเป็นที่แบบจุกปิดป้องกันฝุ่นเข้าไปอะไรแบบนี้ไง

ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่เมืองซานดิเอโกนะคะ
แล้วก็เจ้าของบ้านเขาก็ใช้ไขควงนี่แหละ
ขันน็อตช่วยชีวิตเจ้าหนูอวบตัวนี้ออกมา

เพราะว่าหน้าเขานิ่งจริงแล้วก็น่ารักน่าชัง
คลิปนี้อัพไปเพียง ห้า วัน
ผู้เข้าชมตอนนี้เกือบห้าหมื่นครั้งแล้วนะคะ
ในคลิปจะไม่เห็นต่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
หนุ่มเจ้าของบ้านช่วยชีวิตหนูตัวนี้ยังไงต่อ
แต่รายงานไปสืบต่อมาว่าชายหนุ่มคนนี้นะคะสุดท้าย
ก็ปลดหนูออกจากรูเต้าเสียบสายทีวีได้สำเร็จ
แล้วก็ปล่อยตัว let it go ทำให้หนูเป็นอิสระในที่สุดได้ค่ะ

ตัวอ้วนคืออ้วนไปหน่อย

แล้วหน้าตาคือเป็นแบบฉันจะทำไงต่อไปกับชีวิตล่ะ
แต่เจ้าของบ้านเขาก็สังเกตดีนะเป็นเราอาจจะมองไม่เห็นก็ได้นะ
ว่าอยู่ดีมันไม่รู้มันไม่ได้สังเกต
อาจจะเป็นโมเมนต์ว่ากำลังจะเสียบสายทีวีเอ้า

กำลังจะดูทีวี อ้าวดูไม่ ได้ยังไง ดี กำลังจะ เอ๊ะ ยัง ไง
โถ ไม่รู้เขาจะมาติดอีกไหมนะ
เป็นทางออกประจำหรือเปล่าลดน้ำหนักหน่อยนะ
คงคงจะเข็ดแล้วนะคะ แนะนำให้ออก กำลังกายด้วยนะคะ ค่ะ